นอกจากในประเทศแล้วนะคะ พาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศ
ในการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ต่างประเทศกันค่ะ
ไปที่รัฐอิลินอยประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ที่นี่มีการจัดกิจกรรมทอล์กโชว์เทิดพระเกียรติ
ซึ่งก็มีคนไทยในสหรัฐเดินทางไปชม
แล้วก็ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ
ถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ย่ำแย่

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากรัฐอิลลินอย

เช้าวันนี้ที่วัดพุทธธรรมสหรัฐอเมริกา
มีคนไทยบางส่วนมาที่วัดตั้งแต่เช้า

ตามกิจของพุทธศาสนิกชน
ที่คนที่นี่ทำเป็นประจำ

ซึ่งวันนี้รับหน้าที่เป็นแม่ครัวบอกว่า
วัดแห่งนี้เป็นทั้งที่พึ่งของคนทุกคนทั้งคนไทย
รวมไปถึงชาวต่างชาติที่สนใจมาฝึกสมาธิ
ก็คือที่วัดนี่เนี่ยเอ่อก็จะมีคนอเมริกันที่สนใจฝึกสมาธิ
แล้วก็สนใจเรียนทางด้านพุทธศาสนา
ก็จะมีพระซึ่งสามารถสอนสมาธิ
แล้วก็สอนธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นภาษาอังกฤษแก่คนอเมริกัน
พระมหาจัญญาสุธิยาโนเจ้าอาวาสวัดพุทธธรรม

วัดพุทธธรรมกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจ
โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สะเทือนใจที่สุด
คือในช่วงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
ซึ่งทางวัดก็ได้นำการฝึกสมาธิให้เป็นส่วนหนึ่ง
ในการถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
มีการเจริญจิตภาวนา
เป็นเวลาเก้านาทีทุกคืน
ก็เหมือนรัชกาลที่เก้าเพราะว่า
ได้ทราบว่าพระองค์ทรงโปรดปรานการเจริญสมาธิภาวนา
เป็นประจำทุกคืนก่อนจะทรงบรรทม
แม้พระราชกรณียกิจจะหนักหนาแค่ใด
แต่ความพิเศษของวันนี้คือการจัดกิจกรรม
เพื่อรำลึกพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
การแสดงดนตรีทั้งการเป่าขลุย
และขับร้องเพลงพระราชนิพล

โดยเบส อรพิม รักษาผล
คุณปรานีธินิมิตรผู้เข้าร่วมกิจกรรมบอกว่า
แม้จะต้องเผชิญกับหิมะหรืออุปสรรคใด
เธอก็จะต้องมาร่วมงานวันนี้ให้ได้

ถึงจะสโนว์หรือหนาวสักเท่าไหร่ป้าก็ต้องมาค่ะก็ต้องมาให้ได้
ไม่ต่างจากคุณอดิเรกดุลยภัยบูล
เจ้าของร้านอาหารไทยชื่อดังในชิคาโก
ที่ตั้งใจมาฟังทอล์กโชว์ของคุณเบส
เนื่องจากเห็นว่าเธอเป็นตัวอย่างที่ดี
ของคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักในชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
คือผมเองนี่อายุเกือบจะเจ็ดสิบแล้ว
ก็เห็นคนรุ่นใหม่เนี่ยยัง ช่วยรักษา ประเพณีวัฒนธรรมที่ดี
ก็จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนรุ่นใหม่
ที่จะ ให้ความสำคัญกับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต่อไปครับ
แม้จะมีอุปสรรคมากมายรวมทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่าง

แต่คุณอเนกบรรณประดิษฐ์นายกสมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐอิลินอยส์
ผู้จัดงานก็เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีโดยยืนยันว่า
นี่เป็นความตั้งใจที่ต้องการให้กิจกรรมท็อกโชว์เทิดพระเกียรติเดินหน้าต่อไป
เพราะเชื่อมั่นในการทำความดี
ผมว่าการทำดีนี่ไม่มีการ ไม่ควรจะมีใครที่จะมา ขัดขวาง
หรือว่า ผมไม่กลัวว่าการทำดีนี่จะมีปัญหาอะไร
เชื่อว่าท่านคงจะคุ้มครองพวกเรา
เช่นเดียวกับเบสอรพิมรักษาผลที่ให้คำมั่นบนเวทีทอล์กโชว์ที่นี่ว่า
จะยึดมั่นการพูดเพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจ
ของในหลวงรัชกาลที่สิบ ซึ่งเป็นการตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้า พระราชบิดาต่อไป
พร้อมทั้งขอให้คนไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ลุกขึ้นมาปกป้องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยใจที่มั่นคง
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากรัฐอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกา